พาคุณผู้ชมไปที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษกันหน่อยนะคะ
ยายวัยหกสิบเจ็ดปีตอนเช้าเขาก็ไปส่งหลานที่โรงเรียน
แล้วก็เดินทางกลับมาขากลับกะว่าจะเก็บผักข้างทาง
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ไปเจอคือยาบ้าสิบห้ามัตต์

ใช่ค่ะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ

ตำรวจภูทรอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษและฝ่ายปกครอง
ร่วมการตรวจสอบบริเวณถนนทางหลวง สองสองหก กิโลเมตรที่ สองห้า
ช่วงบ้านหนองแคนตะบนสำโรง
เป็นบริเวณปากทางเข้าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหนองแคนหมู่สิบสอง
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านพบถุงค่ะ
เป็นถุงพลาสติกนะคะข้างในมีห่อบรรจุยาบ้าตกอยู่บริเวณดังกล่าว
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
พบยาบ้าอยู่ภายในถุงจริงนะคะ
ก็มัดเป็นมัดเลยล่ะจำนวนสิบห้ามัด
รวมยาบ้าจำนวน สามหมื่น เมตรค่ะ
นางคามีแพงแสนอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นคนพบเห็น
แล้วก็เป็นคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้การแบบนี้นะฮะ
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าออกมาจากบ้านเพื่อไปส่งหลานที่โรงเรียน
หลังจากส่งร้านเสร็จก็แวะเก็บผักข้างถนนนะฮะ
ก่อนที่จะไปพบถุงถุงหนึ่งเป็นถุงพลาสติกตกอยู่
ก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไร
ก็เลยลองไปดูซะหน่อยไปเปิดถุงดูว่าในถุงมีอะไร
แล้วไปพบข้างในเป็นห่อเป็นมัดคล้ายกับห่อบรรจุยาบ้า
เหมือนที่คุณยายเคยเห็นในทีวีก็เลยสงสัยว่าจะเป็นยาบ้า
แล้วก็รีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ให้ตำรวจนั้นไปตรวจสอบนะครับ
ต่อมาตำรวจทางหลวงก็สามารถเก็บยาบ้า
ที่ตกอยู่บริเวณข้างถนนใกล้กับบริเวณจุดเกิดเหตุ
คือจุดแรกเก็บได้อีกประมาณ สี่พัน เมตร
จึงนำส่งที่สพอุทุมพรพิสัยเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็จะเร่งสอบสวน
หาตัวเจ้าของยาบ้ามาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจทางหลวงได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัด
อยู่บริเวณห่างจากจุดพบยาบ้าประมาณแปดร้อยเมตร
ก็เลยคาดว่าเจ้าของยาบ้าเนี่ย
คือน่าจะเห็นจุดตรวจข้างหน้าก็เลยโยนของกลาง
ซึ่งเป็นยาบ้าทิ้งข้างทางเพื่อหนีความผิด
อ่า ก็ทิ้งก่อนจะโดนจับนะฮะ